สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ธุรกิจฟิตเนสของพี่ลูกตาลชโลมจิตนะคะ
ซึ่งจริงแล้วก็มีเหล่าดาราชื่อดังอย่างณเดชน์บอยพิษณุและเหล่านางแบบนางงามหลากหลายเวทีมาใช้บริการนะคะ
สำหรับฟิตเนสของพี่ลูกตาลซึ่งขณะบุคคลเนี่ย
ลูกตาลไม่อยู่โดยเธอบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนี
หรือทำผิดกฎหมายซึ่งก็ได้เข้าไปเสียค่าปรับ
และเปิดบริการตามปกติแล้วจากนี้จะตรวจสอบเอกสารให้ละเอียดมากขึ้น
พร้อมกับย้ำว่าเป็นสถานที่ออกกำลังกายไม่ใช่สถานที่ขายบริการค่ะ
ก็สำหรับคนที่โดนจับไปก็คือเป็นคนที่เพิ่งจะเข้ามา
แล้วก็มาทดลองงานกับทีมด้วยนะคะบางคนก็เป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
เกี่ยวกับให้ความรู้ทางด้านการออกกำลังกายต่าง
ซึ่งมาเป็นการชั่วคราวเท่านั้นเราก็เลยยังไม่ได้จัดเตรียมในการขอ
ก็อาจจะเป็นที่เพ่งเล็งนะคะคุณตำรวจก็อยากจะตรวจสอบให้แน่ชัด
ส่วนเรื่องการกลั่นแกล้งอันนี้ไม่ทราบค่ะพาดหัวข่าวว่าหล่อล่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เหมือนกับขายบริการนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือเข้าใจผิดนะคะ
ก็คือยิมของเราเนี่ยเทรนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาติก็แล้วแต่เนี่ย
เขาก็จะมีหุ่นรูปร่างที่ดีอยู่แล้วนะคะส่วนภาพที่แบบว่ามีในแบบหล่อหล่อ
นี่คือบางคนก็เป็นนายแบบที่จ้างมาถ่าย แค่ฟิตเนส แค่ฟิตเนสอย่างเดียวค่ะ
ยืนยันนะคะว่าเป็นแค่สถานที่ฟิตเนสอย่างเดียวไม่ได้มีการขายบริการอย่างที่เป็นข่าวลือข่าวเมาส์ออกไป